คุณผู้ชมฮะเจ้าของรถหรูเนี่ยร้องสคบเลยนะฮะ
เพราะว่าขับรถหรูคันนี้ไปกับลูก
หลังจากไปรับกลับมาจากโรงเรียนปรากฏว่าอยู่ควันขึ้นหน้ากระโปรงรถ
และหลังจากนั้นไฟลุกพลึบทันทีอย่างที่จะได้เห็นในคลิปนี้นะครับ

ขับมาอยู่ดีบนทางด่วนเพลินจิตฮะ
อันนี้เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นนานแล้วเช้าวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
แต่ที่คลิปนี้ออกมาเผยแพร่ตอนนี้เพราะเจ้าของรถบอกว่าเรื่องนี้ต้องขอความเป็นธรรมนะครับ
เจ้าของรถเป็นผู้หญิงเธอกำลังไปส่งลูกที่โรงเรียนนะฮะ
อยู่ขณะขับรถเนี่ยโอ้โหควันขึ้นเลยลอยออกมาจากหน้ากระโปรงรถเลย
เธอก็ต้องจอดหนีแล้วฮะและหลังจากนั้นไฟลุกท่วมทันทีนะครับ
เหตุการณ์นี้ผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ
เจ้าของรถคันนี้ยังไม่ได้รับคำตอบจากบริษัทรถยนต์
ทั้งที่เธอทวงถามหาความรับผิดชอบ
เธอก็เลยตัดสินใจเข้ามายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
ที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนะครับ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะช่วงเกิดเหตุแหมตกใจมากฮะ
ไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็วมีเสียงระเบิดดังขึ้น
รถยนต์ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน
ดีที่หอบลูกออกมาจากรถได้ทันนะครับ
ส่วนสาเหตุตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ยืนยันว่าเธอไม่ได้ดัดแปลงสภาพรถนะครับ
เธอเคยนำรถยนต์ไปซ่อมเครื่องยนต์ที่อู่นอกศูนย์บริการ
เพราะว่าเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วรถคันนี้ถูกน้ำท่วมเสียหายนะครับ
แต่ว่าทีนี้เธอก็เข้าศูนย์นะ
แต่ว่าราคาที่ศูนย์คิดมันแพง
ก็แนะนำมาอู่นอกก็สามารถซ่อมได้นะครับ
ก็เลยเอาไปซ่อมตรงนั้นแล้วอู่นอกก็บอกว่า
อะไหล่ของแท้ตามมาตรฐานซึ่งเธอย้อนไปตรวจสอบใหม่หมดแล้วนะครับ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้เดือนกุมภาพันธ์

เธอไปค้นขอข้อมูลจากต่างประเทศนะคุณ
ปรากฏว่าพบว่ารถยนต์ยี่ห้อนี้รุ่นนี้
มันมีคันที่เคยเกิดไฟไหม้ในลักษณะเดียวกันเยอะมาก

มีการฟ้องร้องเกี่ยวกับอะไหล่ชิ้นหนึ่งของรถยนต์ยี่ห้อนี้
เธอก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ของรถยนต์ค่ายนี้แหละฮะ
ปรากฏว่าเขามีการเรียกกลับรถยนต์รุ่นนี้นะคุณนะ
ให้มีการตรวจเช็คทั้งระบบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์
ทีนี้เธอก็เลยมีความมั่นใจระดับหนึ่ง

เพราะรถของเธอเป็นรถรุ่นเดียวกัน
กับที่เกิดเพลิงไหม้บ่อยในต่างประเทศนะครับ
และทีนี้กรณีนี้เธอก็สอบถามไปยังดีลเลอร์ขายรถให้กับเธอนะ
ได้รับคำตอบว่าข้อมูลจริงก็มี
มีการเรียกรถรุ่นนี้มาอัปเดตระบบซอฟต์แวร์จริง
แต่รถของเธอยังไม่ถูกเรียก

มันก็เลยเป็นสาเหตุให้เกิดเพลิงไหม้หรือเปล่านะครับ
ทีนี้เธอก็รอคำตอบจากทางบริษัทรถยนต์มากว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ทวงถามไปเรื่องก็เงียบยังไม่มีความชัดเจนจากบริษัทนะฮะ
ก็เลยมาขอความเป็นธรรมจากสคบ นะครับความ ปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักดังนั้นเมื่อมี ผลสรุปออกมาก็คือยังไม่เจอว่ามันไหม้จากอะไรแต่ว่าเขาได้ส่งจดหมายชิ้นหนึ่งฉบับหนึ่งมาให้เราแล้วเขาก็บอกแค่ว่า รถของคุณได้เอาไป ซ่อมที่อู่นอกมีการ
อะไหล่โดยที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้บริการกับศูนย์เขาดังนั้นเขาไม่รับผิดชอบเนื่องจากว่ามันหลุดหลุดจากประกันของเขา
แต่ว่าสาเหตุจากการไฟไหม้เนี่ย
เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เกิดจากอะไรของเขานะ
อะไรของเขาทุกชิ้นยังตรวจมาแล้วยังอยู่ในสภาพ ที่ดี

แต่เขาก็ไม่ได้ไม่เจอว่ามันเป็นเพราะอะไร

นี่แหละฮะ
แต่ทีนี้เบื้องต้นสคบบอกว่าจะช่วยประสานบริษัทรถยนต์
เพื่อตกลงเรื่องการชดใช้ค่าเยียวยาเสียหายนะครับ
โดยมีกระบวนการที่ต้องพิสูจน์ว่าความเสียหาย
เกิดขึ้นมาจากไหนกันแน่
อันนี้ก็ต้องรอทางสคบเขามีการพิสูจน์ด้วยนะครับ